พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ดีกว่าตามกันต่อหน่อยประเด็นนี้นะคะ
หลังจากประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเลย
มีฝรั่งเนี่ยเขาอัดคลิปปั่นจักรยานขึ้นดอยสุเทพสวนเลนไป
มีการทิ้งขวดน้ำยงบนพื้นนะคะ
ชาวเน็ตก็โอ้โหทำกันแบบนี้ได้อย่างไร
ล่าสุดมีความคืบหน้าเขาออกมาขอโทษแล้วนะคะ
My name's Sam, Sam the Vegan. ไม่กี่วันที่ผ่านมานะ คะ ชายชาว ต่างชาติใน คลิป ที่ คนแห่วิจารณ์กัน Um, making this video as an apology video.
แนะนำตั วเองว่าชื่อ แซม นี่ แหละเขา แซม the Vegan Till, T T video that I put up. Um, I'll spend
เป็นสโลแกนเขาทั้งชื่อใน YouTube ชื่อในวงการแล้วก็ดูเสื้อเขาสิคะ
แล้วก็ชี้แจงกรณีปั่นจักรยานสวนเลน ว่าตอนนั้นเนี่ย
แล้วก็โบกรถให้จึงมั่นใจว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุ
ส่วนกรณีทิ้งขวดน้ำลงบนพื้นเนี่ย
แซมชี้แจงว่าเป็นการกระทำขณะถ่ายคลิป
แต่หลังจากปั่นจักรยานเสร็จไปถึงที่หมายก็ปั่นกลับไปเก็บแล้ว
แล้วก็กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่าขอให้ชาวเน็ตหยุดวิพากษ์วิจารณ์จนเกินเลยกันด้วย
นอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่อีกหนึ่งคลิป
เป็นคลิปที่แซมถูกจับกลุ่มนะคะ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกปิติพงศ์บุตรเปี่ยม
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศ
ได้สั่งการให้ร้อยตำรวจเอกสุนทยาปรารม รองสารวัตรปราบปราม
พร้อมด้วยสายตรวจแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว
ร่วมกันตรวจสอบแล้วก็ติดตามชายชาวต่างชาติ
ที่ปรากฏในคลิปตามสื่อต่างๆค่ะ
ต่อมาก็ได้เชิญตัวมาพบพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศ
ซึ่งจากการสอบสวนของตำรวจนะคะนายแซมคนนี้คือ
นายแมคคอลัมอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นคนสัญชาติออสเตรเลีย
ทางร้อยเวรก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถจักรยาน
ในลักษณะประมาทหวาดเสียว
แล้วก็ทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือขยะมูลฝอยลงบนพื้นที่สาธารณะ
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าทำจริง

แล้วก็ชี้แจงให้ทราบถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วค่ะสวัสดีครับ

สืบเนื่องจากเขาเนี่ยแหละค่ะแซมใช้ชื่อ YouTube ว่าแซมเดอะวีแกน
ได้เผยแพร่คลิปขณะกลุ่มชายชาวต่างชาติ
รวมตัวกันปั่นจักรยานจากหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
โดยก็ปั่นสวนเลนอย่างน่าหวาดเสียวในทางโค้งนะคะ
แล้วก็เกิดเกิดเกือบเกิดอุบัติเหตุชนกับรถยนต์ที่กำลังขับลงจากดอยสุเทพ
นอกจากนี้ก็ยังเผยภาพ ค่ะ เนี่ยภาพเนี้ยค่ะ อื
เห็นไหมว่าเหมือนแบบ ฟึบ ใช่ นิด เดียวอะ
คนก็แบบโหคือตอนข่าวนี้ออกไปนะ
ว่าจะเป็นในไทยรัฐออนไลน์เองยอดวิวนี่สูงสุด
คนอ่านมาสามแสนครั้งอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
ก็นี่แหละค่ะมีการเผยแพร่ด้วยว่า
ตอนที่ปั่นไปก็มีการทิ้งขวดน้ำเรียราดข้างทางนะคะ
ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ
จำได้น้องเฟื่องเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่มีคลิปภาพนี้แรก
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยนะ
ออกมาตำหนิพฤติกรรมนะคะ
อันตรายต่อคนอื่นด้วยและดูจากภาพอันตรายต่อตัวเองด้วยนะ
มันเฉียวไปนิดเดียวเอง

กระบะมาคงตกใจอะค่ะแต่ดี ที่ระยะเบรกยังแบบไม่ได้ปั้งกันตอน ค่ะ

คือขึ้นเนินและเข้าโค้งพอดี
เขาต้องลดความเร็วลงพอดีก็เลยไม่เกิดการปะทะนะ นะคะ ระวัง
ด้วยนะคะคุณผู้ชมส่งมาเชียงใหม่เที่ยวไหนดีคะ